ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อย
คือหลายคนเห็นแล้วบอกมันเกินไปหรือเปล่า
คือมีเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเนี่ยเขาไปตัดไฟนะฮะเขาไปที่มิเตอร์
แล้วมีคนไม่พอใจที่เขามาตัดไฟ
นู่นแล้วฮะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านี่ถูกผู้ชายสองคนนี้รุมทำร้าย
คือจนลากลงไปคูน้ำข้างทางอะ คือมีชาวบ้านมาดูแต่เขาก็ไม่กล้าเข้ามาห้ามนะฮะ โอ้โห
สุดท้ายสองคนนี้ทำร้ายเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่เขามาตัดไฟตรงมิเตอร์ตรงเสาไฟเนี่ย
หนำใจนะถึงพอนะ ไม่ใช่ว่ามีคนมาห้ามแล้วเลิกนะฮะ
จนจนหนำใจแล้วถึงถึงพอแล้วก็เดินขึ้นมานะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับก็คือนายจิรศักดิ์อาจสำอางอายุสี่สิบสามปี
เป็นเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
จุดที่เกิดเหตุเป็นถนนเรียบคลองซอยวัดจันทรารามหมู่สี่
ตำบลครูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วปฐุมธานี
นี่หลังเกิดเหตุนี่ชาวบ้านก็ไปช่วยกันนำขึ้นมาจาก คูน้ำข้างทาง
นี่ฮะ เป็นทุ่งนาตรงนี้ด้วยนี่นะครับ
โอ้โหดูสิหนักเลยนะฮะท่านผู้ชมครับดูอาการบาดเจ็บของคุณจิรศักดิ์นะครับ
เลือดคั่งในสมองหน้าผากนี่เป็นแผลชะกัน
กรามหักฟกช้ำไปหมดตามร่างกายต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดตุลาคมนะครับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ต้องไปช่วยกันเอาตัวขึ้นมาแล้วก็แจ้งลูกสาวให้ทราบเรื่อง
นำตัวส่งโรงพยาบาล ปมเหตุเนี่ยผู้ชายสองคนในคลิปเนี่ยนะครับ
เขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะ โมโห ที่คุณจิรศักดิ์คนเจ็บที่เป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยมาตัดไฟ
เพราะก่อนหน้านี้เคยมาตัดมิเตอร์ไฟของที่บ้านมาก่อนรอบนึงแล้ว วันนี้มาอีก นี่ฮะ
แต่ความจริงเนี่ยจะไปตัดบ้านญาตินะ แต่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละมาดักทำร้ายเขานะครับ
แต่มันก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ อืมเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่หรือเปล่า ใช่
ไม่คุณก็ต้องไปยื่นอุทงอุทธรณ์ว่าเออรายได้ยังไม่พอขอผัดผ่อนอะไรก็ว่ากันไป
เป็นคนละส่วนงานกันน่ะเนอะ ใช่
ลูกสาวของคนเจ็บนะครับ ก็คือคุณสโรชา นี่คนเจ็บนะฮะคุณจิรศักดิ์นะครับ
ลูกสาวบอกโอ้โหมาเห็นพ่อแล้วแบบ คือมันทำกับพ่อเกินไปหรือเปล่า
เธอบอกเธอไปแจ้งความที่สพครูบางหลวงนะฮะเจ้าของพื้นที่
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยไปตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
แต่ตอนนั้นพนักงานสอบสวนบอกไม่มีหลักฐาน ให้ไปหาหลักฐานมา
เธอบอกเธอไปหามาจนได้คลิปวีดีโอที่มีชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะฮะ
เอามาเป็นหลักฐานยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าพ่อเนี่ยถูกสองคนนี้ทำร้ายจริง
เกิดขึ้นยังไงฮะเรา หนูแบบโมโหมากพี่แบบมันเกินไปจริงๆอะเขาแบบ โยนพ่อหนูลงน้ำอะแบบ โยนลงน้ำด้วยเหรอครับอืม มันมันเกินไปจริงๆอะมัน แบบ มันเรื่องแค่นี้เองอะค่ะ แต่เขาก็ทำตามหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้ไหม
ครับว่าพ่อเนี่ยเคยมีเรื่องอะไรกับเขามาก่อนไหม รู้จักกันมาก่อนไหม
คือสองคนที่ก่อเหตุเนี่ยบ้านเคยถูกคุณจิรศักดิ์ไปตัดไฟมาแล้ว

รู้ว่าเขาจะมาเนี่ยมาดักรอทำร้ายเลย
นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะลูกสาวของคนเจ็บเนี่ย
ได้มาเป็นหลักฐานตอนที่หัวหน้างานนะกับลูกสาว
ไปหาผู้ก่อเหตุที่บ้าน
เพื่อจะไปถามว่าเออทำไมต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้
นี่ฮะแล้วก็แอบบันทึกเสียง

ไหม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไอ้ป้องไงไม่รู้ไอ้ มีมีมีพวก สู้ยันศาลไม่ นี่ฮะ
คือก็ไปโวยวายใส่เขาว่าโอ้โห
นี่มาฟอกงงฟอกเงินเหรอเงินที่เก็บค่าฟง

ทั้งที่เขาจะไปถามว่ามาทำร้ายพ่อเขาทำไม
มาทำร้ายลูกน้องเขาทำไมแค่เขามาทำตามหน้าที่

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

ย่ายังราบเป็นทางยาวอยู่เลย
ที่คุณจีรศักดิ์ถูกลากลงไปทำร้ายในวันนั้นนะฮะ
ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี่นะครับ
ส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ห่างจากจุดนี้แค่สิบเมตรนี่นะฮะ
ที่หน้าบ้านเนี่ยมีมิเตอร์ไฟติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าหนึ่งหม้อ
เราก็อยากจะถามว่าเออตกลงมันยังไงกัน

ก็เลยไปที่บ้านนะฮะ

นี่คุณพัชรวรินน้องกั้งนะฮะ
ไปยืนรออยู่สักพักนึง

คนออกมาจากบ้านเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะฮะ

ออกมาไม่เท่าไหร่แต่ถือขวานออกมาด้วยคุณเขมสอน
นี่เห็นไหมรำขวานออกมาเลยเห็นไหม
นี่ฮะ น้องกั้งก็เลยต้องถอยห่างออกมาก่อน

ส่วนอีกคนนึงที่รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ย
เป็น ฝาแฝดของเขาชื่ออนันต์
อานนท์เป็นแฝดผู้พี่อนันต์เป็นแฝดผู้น้องนะครับ
แต่เราไม่เจออานันต์นะเจอแต่อานนท์คนนี้คืออานนท์

ทำไมต้องคุยไปด้วยถือขวานไปด้วยงงมากเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ สักพักหนึ่งพี่ชายของอานนท์กับอนันต์เนี่ยออกมานะฮะ
ชื่ออดุล อันนี้ค่อยคุยรู้เรื่องหน่อย
อดุลพี่ชายแต่อดุลเขาไม่ได้ทำร้ายนะฮะคนที่ทำร้ายเนี่ยมีสองคนฝาแฝด
อดุลนี่บอกว่าคนที่ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยคือน้องชายฝาแฝดนะ
ชื่ออานนท์กับอานันต์ ทำไปเพราะโกรธที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไม่มาแจ้งเตือน
ก่อน อยู่ก็มาตัดไฟแล้วมาถอดมิเตอร์ไป
ทำให้บ้านเขาเนี่ยมีแม่ที่แก่นะป่วยชะลาอยู่บ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อน
แล้วบอกว่าอะไรหกเดือนยังไม่จ่ายผมงงเลยครับ อ๋อ บอกว่าหกเดือนยังไม่จ่ายสรุปแล้วค่าไฟเท่าไหร่นะ
แปดพันครับ มันเจ็ดพัน แปดพันอืม

เขาเขาถอดไปนี่มีบ้านบังกับบ้านพี่สาวกับบ้าน

อืมสามหลังเหรอจ๊ะ

เคยตัว อ่าอ่า เข้าใจว่ามีครอบครัวผมก็มีครอบครัวเหมือนกัน แต่น้องผมทำงานคนเดียวผมอยู่บ้านผมอยู่แม่ อ้าวนี่อะเห็นไหม คือ หกเดือน

ค่ะ แต่มีบ้านหลังอื่นด้วยก็เลยแค้นเขานี่นะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าคนที่ ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่อยู่ในคลิปหลักฐาน

เป็นลูกบ้านจริงนะแต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปวุ่นวายอะไรมากนัก
เพราะตัวของ อานนท์เนี่ยนะพี่ฝาแฝดเนี่ยเขาสติไม่ค่อยดีเพิ่งพ้นโทษออกมา
ผู้ใหญ่บ้านบอกเขามาเตือนสามรอบแล้วไม่ได้ว่าอยู่อยู่มาตัดเลยนะฮะ
ส่วนเรื่องของตำรวจเนี่ยสพคูบังหลวงนะครับท่านผู้ชมครับ
เราถามไปยังร้อยตำรวจเอกอำนาจนิ่มนวลรองสารวัตรสอบสวนนะฮะ
สพครูบังหลวงบอกว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
หลังเกิดเหตุ ที่ไม่ไปจับกลุ่มคนก่อเหตุทันทีเพราะตอนนั้นยังไม่มีหลักฐาน
ก็เลยแนะนำญาติของคนเจ็บบอกว่าเออยังไงลองไปหาหลักฐานตามขั้นตอนก่อน
คุณผู้ชมสงสัยประเด็นนี้เยอะค่ะพี่อุ๋ยอ้าว เห็นไหม
เหรอคะ ผู้เสียหายต้องไปหาหลักฐานเองเหรอคะ
นี่โชคดีมีคนถ่ายคลิปไว้นะ เนี่ย เออ อันนี้ท่านบอกมาอย่างนี้นะฮะ อืม
แรกผมก็รอฟังท่านว่าท่านจะชี้แจงว่ายังไง ท่านบอกท่านแนะนำไป ใช่
ผมคิดในแง่ดีนะตำรวจเขาก็คงจะมีวิธีการตามขั้นตอนที่จะไปหาหลักฐานนั่นแหละ
ตำรวจก็หาด้วย อ่าแล้ว ผู้เสียหายก็ไปช่วยหามาด้วยอ่าเขาก็หาอีก ทางหนึ่ง
ถูกต้องตำรวจเขาแนะนำว่าเอาไปหา คู่ขนานอีกทางหนึ่งก็ได้ หรอคะ
บังเอิญลูกสาวคนเจ็บเขาได้หลักฐานก่อน แล้วตำรวจยังไม่มีหลักฐาน
อาจจะเกือบจะได้ อ่าเนี่ยเอาเป็นว่าเนี่ยฮะลูกสาวคนเจ็บก็เลยไปได้หลักฐานตรงนี้มา
ก็เลยเอามาให้ตำรวจตำรวจบอกว่าพอได้หลักฐานปุ๊บ
อ่าก็รวบรวมหลักฐานต่างๆแล้วก็ขออนุมัติศาลจังหวัดปทุมธานี
เพื่อออกหมายค้น เพื่อจะไปบ้านคนก่อเหตุ
แล้วนี่ฮะสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาตำรวจมาถึงบ้านเลย
นะฮะนำหมายค้นมาที่บ้าน เจออดุลนะ
อดุลนี่เป็นพี่ชายคนโต
ขี่จักรยานยนต์ออกไปกับน้องชายฝาแฝดเพื่อไปละหมาด
ตำรวจก็รอตามขั้นตอนนะ รอให้เขาเข้าพิธีละหมาดอะไรเสร็จเรียบร้อย
ก็ไปแสดงตัวพร้อมหมายค้นเพื่อให้พาไปที่บ้าน
เพื่อจะไปดูเรื่องของพยานหลักฐานต่างอะไรเพิ่มเติม
จากนั้นก็ไปเจออานนท์นะซึ่งอยู่ที่บ้าน
ตรงนี้ที่ที่ละหมาดเนี่ยเจออาดุลกับอานันต์ แล้วไปเจออานนท์อีกคนนึง
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้อานนท์กับอานันต์นะ
โดยเฉพาะอานนท์เนี่ย ยังไงไปที่โรงพักหน่อยอ่า
แต่ว่าอานนท์เขาไม่ยอมไป ตำรวจบอกไม่ไปก็ไม่เป็นไรวันนี้หมายค้น
อย่างนั้นถ้ามีหมายจับอานนท์ต้องไปนะ อานนท์ไม่สนใจนะฮะทำยังไงรู้ไหม
อานนท์หยิบกัญชาขึ้นมาดูดต่อหน้าตำรวจ สูบกัญชาโชว์เลยฮะ
ก็ถูกกฎหมายนี่ บอกมันไม่ผิดกฎหมาย แล้วผมก็เป็นผู้ป่วยด้วย
มีใบอนุญาตคุณหมอเขาบอกต้องสูบกัญชา บำบัด อืม โอ้ย
นี่ฮะตำรวจบอกอะไม่เป็นไรก็ยังไงก็มีหลักฐานอะไรต่างนานาเนี่ย
เดี๋ยววันไหนที่มีหมายจับหรือว่าหมายเรียกมาเนี่ยเอาไปให้ครบก็แล้วกัน
ตำรวจก็เลยต้องถอนกำลังไปก่อนนะฮะ แต่อดุลเนี่ย เขาก็ยอมไปกับตำรวจ
เพื่อไปให้ข้อมูลอดุลไม่ได้ก่อเหตุนะ จากนั้นไม่นานฮะ
อานันต์ก็กล่อมพี่ชายคืออานนท์ อานนท์ที่สูบกัญชาโชว์เนี่ย
มาโรงพักจนได้ สามพี่น้องก็เลยมานะฮะครบถ้วนนะ
ทั้งหมดก็สองคนนะอานนท์กับอานันต์ก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริงนะครับ
ทางอดุลพี่ชายเขาก็บอกว่าเนี่ยสามเดือนก่อนเนี่ย
เคยถูกคนเจ็บมาตัดไฟที่บ้านก็เลยคับแค้นใจกันอยู่
แม่ก็ป่วยแก่อยู่ที่บ้านเดือดร้อนทีนี้วันนั้นเนี่ย
น้องชายมาเจอคนเจ็บเนี่ยมาตัดไฟอีกนะก็เลยบันดาลโทษะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะฮะเดี๋ยวต้องรอผลเรื่องการตรวจสารเสพติดนะ
สารเสพติดทั้งสามคนตรวจหมดเลย ถ้ามีกัญชาก็ไม่เป็นไรใช่ไหม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ทีนี้ก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ
ล่าสุดอาการของคนเจ็บเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
เนื่องจากอาการหนักคือเลือดข้างในสมองนี่ฮะคุณจิรศักดิ์
แล้วก็ฟกช้ำทั้งตัวนะครับตามร่างกายถูกทำร้ายไปหลายจุด
ลูกสาวแล้วก็ครอบครัวรวมทั้งต้นสังกัดยืนยันว่า
ต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะมันรุนแรงเกินไป เขาเจ็บหนักเลยนะเนี่ย

เขาแจ้งก่อนสามครั้งก่อนมาตัดไฟ
ค่ะ คุณผู้ชมบอกรอฟังผลตรวจสารเสพติดในร่างกายของผู้ก่อเหตุอยู่ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอกันต่อไปฮะ คุณผู้ชม